มาต่อกันที่ ข่าวนะคะสำหรับการน้อมนำพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาใช้ในชีวิตประจำวันนะคะรวมทั้งการประกอบอาชีพด้วยนะคะ
อดีตครูโรงเรียนเอกชนในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
นายกริจพยการนะคะผู้ก่อตั้งกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพยกาแฟ
เล่าถึงที่มาของแรงบันดาลใจในการดำเนินธุรกิจกาแฟค่ะ
โดยบอกว่ามาจากคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
ที่แนะนำให้ปลูกกาแฟเพื่อที่จะรักษาป่าต้นน้ำ
สู้กับการปลูกข้าวโพดอาหารสัตว์ของกลุ่มนายทุน
ที่ทำลายป่าต้นน้ำจนกลายเป็นภูเขาหัวโล้นในหลายพื้นที่นะคะ
และนอกนี้นอกจากนี้นะคะก็คือการดูแลธรรมชาติ
ก็ยังมีการบริหารจัดการเรื่องปากท้องของชาวบ้านที่เป็นเกษตรกรด้วย
โดยต้องทำให้ชาวบ้านมีรายได้เพิ่มขึ้นจากพืชเศรษฐกิจ
ที่อาศัยอยู่กับป่าได้ ซึ่งก็คือกาแฟค่ะ
ป่ารักษาน้ำกาแฟก็รักษาป่า
สอดรับกับเรื่องของแนวพระราชดำริที่บอกว่า
ให้คนสามารถมีรายได้อยู่คู่กับป่า แล้วก็สามารถเลี้ยงดูครอบครัวเขาได้
พยัคฆ์กาแฟยังทำเรื่องวิสาหกิจเรื่องของวิสาหกิจพยัคฆ์กาแฟขึ้น
แล้วตอนเนี้ย พญากาแฟเริ่มจาก ตำบลกองแขก
มาทำเรื่องของ ป่าต้นน้ำที่บ้านม่วงหลวงตำบลกองแขก ดังนั้นในเรื่องของตำบลกองแขกที่เป็นจุดเริ่มของของพญาคอฟฟี่เนี่ย ตอนนี้เราขยายผลจากตำบลที่หนึ่งไปสู่อีกห้าตำบล
ประกอบไปด้วยตำบลท่าผา ตำบลช่างเครื่อง

ตำบลแม่นาจร แล้วก็ตำบลแม่ศึก สมาชิกของผู้ปลูกกาแฟที่อยู่ดอยอินทนนท์ฝั่งอำเภอแม่แจ่ม
ที่เราพูดไปเมื่อสักครู่นะ เป็นสมาชิกที่เขามีความตั้งใจว่าเขาจะดูแลรักษาป่าต้นน้ำ
แล้วก็มีความตั้งใจว่าจะทำยังไงให้ให้กาแฟสามารถที่จะดูแลครอบครัวเขาได้ด้วย
สร้างรายได้กว่า หนึ่ง ล้านบาทนะคะ และปีนี้จะเริ่มดำเนินการระบบการออมด้วย
เพื่อที่จะดูแลสมาชิกในยามที่จำเป็น
รวมถึงการลงทุนสร้างโรงคั่วกาแฟขึ้นมาเองค่ะ
ขณะนี้มีเงินออมปีละหกหมื่นบาทนะคะ
ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ช่วยดูแลตัวเอง
ช่วยดูแลคนในชุมชนช่วยดูแลป่าด้วยค่ะ